ปัญหาโลกแตกอีกปัญหาหนึ่งสำหรับการเป็นเพื่อนบ้าน อืม
คืออะไรครับค่ะจอดรถขวางหน้าบ้านครับ
เชิญชมครับ พอจะอยู่หรือไม่อยู่ก็แล้ว
แต่แต่การที่เธอปิดจนพี่เขาลำบากเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์กันก็ได้

สิบปี เออเธอ ต้องจอดรถขวางบ้านคนอื่นเขาไม่ต้อง
เพราะว่าเวลาน้องมา พอละพอละพอละ
เดี๋ยวเอาฟังเหตุผลคือทุกคนมารอในรถตั้งนาน
ก็ไม่ได้มาถอยให้พี่สักทีแล้วที่มาลงอารมณ์ที่พี่

ว่าหนูทอดไข่อยู่ ทอดไข่ เออใช่
ทีนี้พี่ก็บอกว่ารอก่อนเขาทอดไข่อยู่แล้ว
เขาบอกว่าทำไมแม่เขาต้องขวางทางเข้าบ้านเราทุกครั้ง
ทุกครั้งที่เข้าบ้านเรากลับจะเป็นคนต้องขอเข้าบ้านทุกครั้ง
ไม่ได้หมายความว่าใครใจดำนะ
คุณผู้ชมมีปัญหาโลกแตกอะไรครับ
เกี่ยวกับปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านกัน

ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
ที่หมู่บ้านไทยสมบูรณ์อำเภอพระสมุทรเจดี

เจ้าของคลิปเนี่ยบอกให้เพื่อนบ้านคู่กรณีมา

แต่เพื่อนบ้านบอกทอดไข่อยู่ทอดไข่อยู่
เจ้าของคลิปก็เลยยืนรอจนทอดไข่เสร็จแล้วครับ
เพื่อนบ้านก็ออกมามีสีหน้าไม่พอใจเธอว่า

กลับมาบ้านหลังนี้เดือนละสองสามครั้งเอง
ไม่ได้มาบ่อยโดนจอดรถขวางหน้าบ้านแบบนี้ทุกครั้ง
แล้วยังพูดจาข่มขู่ด้วยไม่ขอโทษสักคำ
วันดีคืนร้ายก็รดน้ำต้นไม้แล้วสาดใส่รถเจ้าของคลิปซะอย่างนั้น

นางสาวสุนิสาป่าไม้ทองเพื่อนบ้านที่เป็นคู่กรณีมาฟังเขาชี้แจงบ้าง
เขาบอกว่าเธอจอดรถกระบะไว้ที่หน้าบ้านนะครับ
คือหน้าบ้านมันกว้างสี่เมตรคุณผู้ชมเป็นบ้านปลูกติดกันติดกันติดกันใช่ไหม

คือเธอก็ยอมรับพื้นที่หน้าบ้านเธอแคบ
แล้วไอ้ตัวกระบะมันก็เกินหน้าบ้านเจ้าของคลิปไป
บอกอีกว่าบ้านเจ้าของคลิปเนี่ยก็เคยจอดรถเกินหน้าบ้านของเธอมาเหมือนกันนี่

วันเกิดเหตุมีปากเสียงกันแบบในคลิปครับ

แต่น่าจะพูดกันดีครับ
หนูก็เข้าใจความรู้สึกเขาที่ว่า
เวลามาบ้านทีไรต้องมาขอเขยิบรถเหรออะไรอย่างนี้
หนูก็เข้าใจแต่ความจริงอะหนูอะอยากให้น้องเขาพูดแบบ
เออพี่อะไรคือมันอยู่บ้านใกล้กันน่ะ
แล้วที่สำคัญคือเหมือนกับว่าเขาไม่อยู่เราก็ดูแลบ้านเขาได้ใช่ไหม

ใช่คือช่วยเหลือซึ่งกันเพราะว่าหนูจอดกันเนี่ย
ก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยแต่วันนั้นน่ะ
แต่หนูก็ยอมรับว่าผิดแต่น้องไม่สมควรที่จะพูดจาแบบนั้น

ชาวบ้านเล่าบอกว่าบ้านเจ้าของคลิปเนี่ยไม่ได้อยู่นะ

เพื่อนบ้านคู่กรณีก็เลยขับรถกระบะไปจอดไง
โดยไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาจะกลับมาเมื่อไหร่
ก็เลยเกิดปัญหาทะเลาะกันแบบในคลิปนั่นแหละ
ชาวบ้านคนนี้เขามองว่าบ้านอยู่ติดกันแม่

อยากให้พูดจากันดีจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ไปพบกับนางสาวสุนิสาเพื่อนบ้านคู่กรณีก็
ยินยอมจะแก้ปัญหาด้วยการจะไม่จอดแล้ว

เดี๋ยวจะย้ายไปจอดหน้าบ้านพี่สาวแทนนะครับ
ส่วนนางสมยงนิยมราชอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของคลิปเนี่ยเธอไม่อยู่บ้านนะครับนักข่าวเลยไม่ได้คุยกันครับ ค่ะ